เหตุการณ์ก็น่าจะเป็นเรื่องของชู้สาวเหมือนกันนะฮะ
หนุ่มในจังหวัดชนบุรีนอนหลับอยู่
ตื่นมาเจอคนคนหนึ่งเอาปืนมาจ่อจะยิงอยู่
โอ้โหคือคือลืมตาขึ้นมาคือเจอปืนจ่ออยู่แบบนี้เหรอ
เขาก็เลยยื้อแย่งกันไปมาจนแมกกาซีนมันล่วงลงมาคุณผู้ชม
แต่ว่าคู่อรินั้นใช้ปืนนี้ตบหน้าแล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ
ก็คาดว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนะฮะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธปืน
ในบริเวณห้องเช่าซึ่งเป็นห้องแถวชั้นเดียวครับ
ในซอยบ้านสวนเศรษฐกิจสามสิบสี่
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่พร้อมกับแมกกาซีน
และโทรศัพท์มือถือของคนร้ายหนึ่งเครื่อง
จากนี้ก็ยังมีเศษกระจกแล้วก็แตกกระจายเกลื่อนพื้นนะครับ
จากการสอบถามนายพงเดชสังกะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของห้องก็บาดเจ็บที่บริเวณหูซ้าย
เขาบอกว่าเขานอนอยู่ในห้องเมื่อวานจู่ในปามนาป่าเป็นแฟนของแฟนเก่าเขานะ
ย้ำนะเป็นแฟนของแฟนเก่า บุกเข้ามาแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยเล็งอยู่ที่ตัวเขา
จังหวะนั้นเดชะบุญเหมือนไม่ถึงคาดนะฮะตื่นมาเห็นพอดี
ลืมตา ลืมตามาเห็นคนเล็งปืนใส่พอดีก็เลยยื้อแย่งกันแย่งปืนกันสักพักหนึ่ง
นายคำรณผู้เป็นพ่อเข้าไปช่วยโดยใช้ไม้ตีในปามทำให้ปืนร่วงลงพร้อมกับแมกกาซีน
ในปามยังคงหยิบปืนขึ้นมาและตบไปที่บ้องหูก่อนจะวิ่งหลบหนีไปก็คาดว่าปมเรื่องของความหึง

เขาเดินเข้าในบ้านผมนอนอยู่ ใช่แล้วผมก็ลุกปุ๊บ ครับ
ผมก็จับ จับคือจับปืนเลย ใช่จับจับสไลด์ให้ไม่ไม่ โดนปืนตบ แล้วที่หูโดนอะไรครับ โดนปืนตบ
นายพงเดชยังยืนยันว่าเขาเลิกกับแฟนเก่าไปตั้งนานแล้วอะฮะ
แต่ก็ยังคุยกันคือคือคุยกันตามภาษาคนเคยรู้จักกัน ค่ะ
แล้วเมื่อแฟนเก่าไปคบกับนายปามเขาก็เคลียร์จบไปแล้วนะว่าเขาเลิกไปแล้วเอาคบกันก็
แต่สัปดาห์ก่อนไม่คาดคิดว่าในปามจะอาฆาตแค้นนะ
จึงไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถึงขั้นกลับมารอบสังหารกัน
ตำรวจเองก็เก็บปลอกกระสุนและโทรศัพท์มือถือคนร้ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมทั้งเร่งติดตามตัวในปามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อาจจะเป็นเหตุที่ในปามไปรู้ว่าเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาแอบไปคุยกันกับแฟนเก่าซึ่งเป็นแฟนเขาเนี่ย
อาจจะแบบมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็ไม่พอใจกันก็เลยเนี่ยฮะก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับ